ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นที่ในจังหวัดยโสธร
กรณีที่สาวคนนึงเขาทำงานอยู่ร้านไก่ทอดชื่อดังในห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะคะ
เลิกงานก็เดินออกมากำลังจะกลับบ้านด้านนอกห้าง
ทีนี้พอเดินออกมามีชายคนนึงมาดักทำร้ายร่างกาย
จนบาดเจ็บสาหัสรปภเห็นเหตุการณ์พยายามจะเข้าไปห้าม
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เข้าไปนะคะเพราะว่าถูกขู่ว่ามีปืน
เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยค่ะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคลิปนี้ค่ะ
โอ้โหเตะไม่ยั้งเลยอะได้ยินเสียงไหมตุบตุบน่ะ
แล้วก็ด่าไปด้วยแล้วก็ทำร้ายร่างกายไปด้วย

แล้วก็เนี่ยค่ะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ทั้งเตะทั้งต่อยผู้หญิงและกระทืบซ้ำจนฟุบนอนลงกับพื้น
ฟุบลงไปแล้วนอนลงไปแล้วดูสิคะยังไม่หยุดนะคะ
กระทั่งผู้หญิงเนี่ยมีเลือดออกมาทั่วใบหน้าเลยนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณสามทุ่ม
ที่บริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธรค่ะ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณทางเท้าด้านข้างตรงข้ามจุดจอดรถจักรยานยนต์
ผู้บาดเจ็บเนี่ยนะนอนอยู่ที่พื้น
เลือดไหลออกจากปากแล้วก็มีคราบเลือดเปลือเปื้อนไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
คาดว่ากรามจะหักเนื่องจากถูกแรงกระแทกอย่างแรง
ทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนางสาวฟ้านามสมมุติอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นพนักงานสาวร้านไก่ทอดชื่อดัง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างเนี่ยบอกว่า
คือขี่เข้ามาจอดที่ลานจอดรถตรงข้างห้าง
แล้วก็เดินไปดักรอผู้บาดเจ็บอยู่ตรงหน้าห้าง
รอจนกระทั่งห้างปิดผู้บาดเจ็บเดินออกมา

ผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บก็คุยกันพักนึง
ก่อนที่จะเกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้น
ผู้บาดเจ็บล้มฟุบคากองเลือดอยู่ที่พื้น

เนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นท่ามกลางคนที่เห็น

ใช่ค่ะรอปภเองพยายามเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ว่าถูกผู้ก่อเหตุข่มขู่ว่า
มีอาวุธปืนนะถ้าใครเข้ามาจะยิงตายให้หมด

กล้าล่ะ ก็เลยทำให้เราเห็นเราเห็นว่ามีคนกราดยิงกันบ่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ในช่วงแบบนี้พอดีเลย

พนักงานกำลังเลิกงานพากันหวาดกลัว
แล้วก็อย่างที่บอกขับไปไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
ผู้ก่อเหตุก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเร่งสอบปากคำผู้บาดเจ็บ

และเดี๋ยวจะติดตามนำมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ

ทีนี้ล่าสุดนี่นะคะ นายพานุวัฒน์เนี่ยเขายอมรับกับทีมข่าวว่า
ตัวเขาเป็นบุคคลในคลิป

เป็นแฟนชื่อนายพานุวัฒน์

ยอมรับว่าก่อเหตุทำร้ายร่างกายของภรรยาจนบาดเจ็บสาหัส
เนื่องจากจับได้ว่าภรรยานอกใจมาตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นไงเพราะในเสียงที่เขาตอนเขากระทืบเขาบอกว่า

ใช่แล้วก็รับปากว่าจะเลิก
พอจับได้บอกว่าจะเลิกสุดท้ายไม่ยอมเลิก
ก็ยังไลน์ไปหากันอยู่ทั้งที่ฝ่ายชายก็มีภรรยาอยู่แล้ว

แต่ว่าภรรยาเขาก็แอบไปคบอีก
สามีของภรรยาผู้ชายสามีกับภรรยาของเขาเนี่ยยังคุยกันอยู่
ก็เลยไปหาภรรยาที่ทำงานจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะคะ
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวรอผู้บาดเจ็บให้มีอาการ ฟังปากผู้